คุณผู้ชมคะมากันที่กระแสข่าวที่ค่อนข้างจะฮือฮา

เจ้าพ่อรายการผีนั่นเองนะคะคุณผู้ชม

ยังไง คะ จู่ๆก็ มีกระแสข่าวเมาส์ข่าวลือออกมาว่าพี่ป๋องเนี่ย

ซึ่งจริงพี่ป๋องไม่เคยแต่งงานมาก่อนเลยนะคุณ
แต่ว่านักแสดงรุ่นน้องคนสนิทต้นหอมสกุลตลานี่แหละ
กลับนำภาพของน้องเป็ดน้ำ
ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของคุณพ่อป๋อง
มาโพสต์ประกาศลงในอินสตาแกรมส่วนตัว

ป๋องก็ยอมรับนะคะว่าเป็นลูกชายของเขาจริง

พร้อมกับเผยว่าตอนนี้เนี่ยมีหนึ่งแล้วใช่ไหม
เตรียมแพลนที่จะปั๊มทายาทคนที่สองต่อเลยจ้า

แต่ว่ามีความรู้สึกว่า น้องก็ไม่ได้คนในวงการ
ตัวเล็กเองมันก็ด้วยความมันเป็นเด็กเราก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้อยากให้เขาออกกล้องเรามองก็คือเรื่องส่วนตัวแต่ว่าวันพรุ่งนี้จะครบหนึ่งขวบหนึ่งปี

พ่อก็ชื่อป๋องลูกชื่อเป็ดก็โอเค
อะไรอย่างเงี้ยพอที่พอเกิดเดือนมีนาก็เลยคิดว่ากลัวเขาจะร้อนครับ
ก็เลยใส่คำว่าน้ำเข้าไปคำก็กลายเป็นเป็ดน้ำ
ยี่สิบ ปีข้างหน้า ชื่อมันจะต้องเป็นชื่อที่โดดเด่น

ถ้ามันไม่ได้จริงก็กะว่าจะก็คงคัดเลย

มันก็มีความรู้สึกว่าเรามีเป้าหมาย

ต้องบอกว่าจริงแล้วคนในวงการบันเทิงหลายคน

เรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนตัวนะคะแล้วน้องก็ยังเล็กเขาก็เลยแบบไม่คิดว่าจะพาออกสื่อไง เออก็ไม่รู้ว่าแบบเออแอบ